กรรมาธิการการพัฒนาการเมืองและการมีส่วนร่วมของประชาชนของสมาชิกวุฒิสภา ครับ
ทำไมถึงส่งเรื่องไปยังกรกตว่าขอให้รีบดำเนินการให้รู้ผลหน่อยฮะ
คือในอำนาจหน้าที่ของกรรมธิการชุดนี้เนี่ยนะครับก็เป็นเรื่องการเมืองอยู่แล้ว
ครับ นะครับแล้วก็การมีส่วนร่วมของประชาชนด้วย
ในเรื่องหุ้นของคุณพิธาเนี่ยมีการ มีคนยื่นเรื่องเข้ามานะครับให้
ให้ตรวจสอบเพราะว่าถือเป็นกรรมธิการที่เกี่ยวข้อง
มีคนยื่นเรื่องมามีคนเรื่องมานะครับ
ตอนนี้การยื่นเรื่องเข้ามาเนี่ยก็ยื่นมาหลายประเด็นนะครับ
มีทั้งเรื่องครอบงำในพักการเมืองที่ไปเลือกตั้งมาเนี่ยนะครับแต่ละพัก
มีเรื่อง การที่กระทำความผิดต่อกฎหมาย
แล้วก็มีเรื่องหุ้นเนี่ยนะครับที่ถือว่าเป็นคุณสมบัติของ คุณพิธาเนี่ยนะครับ
ว่าขัดต่อรัฐมนูลกฎหมายหรือไม่
เพราะฉะนั้นเรื่องเหล่านี้เนี่ยเราก็ตั้งคณะทำงานขึ้นมานะครับ
แล้วให้คณะกรรมการไปรวบรวมข้อมูลนะครับ
แต่รวบรวมข้อมูลเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยถ้าว่าไปเนี่ยนะครับ
มันก็อยู่ในกรอบแนวเดียวกับที่พูดกันในสาธารณะนี่แหละ
รวบรวมมาแล้วมันก็คล้ายๆกันนะครับ
อาจารย์ผมขออนุญาต ที่ว่าคนยื่นเรื่องเข้ามาก็เหมือนกับที่
มีคุณเรืองไกรไปไปยื่นคำร้องกับกกตให้ตรวจสอบอะไรอย่างนี้ไหมครับ
ก็เป็นบุคคลทั่วไปที่มายื่นกับกรรมธิการของสว ให้ ตรวจสอบ เรื่องทางการเมืองแบบนี้แบบนี้ ใช่ ให้มายื่นด้วย

เพราะฉะนั้นการตรวจสอบเนี่ยนะครับมันก็จะต้องไปดูรวบรวมข้อมูลทั้งหลาย
ครับแต่ตอนนี้ในส่วนของเราเนี่ยเรามี มีนักกฎหมายหลายคน
ที่มาเป็นผู้เชี่ยวชาญผู้ชำนาญการ ครับเราก็จะให้บุคคลเหล่านี้เป็นคณะทำงาน ครับ
แล้วก็ไปรวบรวมข้อมูลเพราะว่าไอ้การมุมมองที่จะดูพยานหลักฐานอะไรทั้งหลายเนี่ย
มันมันก็มองแตกต่างไปจากคนอื่นนักวิชาการอาจจะมองอย่างหนึ่ง นะครับ
ทนายความอาจจะมองอีกอย่างหนึ่งและทนายความหรือนักกฎหมายเนี่ย
จะมีแง่มุมในการที่จะพิจารณาว่ามีหลักฐานอะไรที่อยู่ตรงไหนอีก นะครับครับ
แล้วก็จะพยายามไปรวบรวมมานะครับตอนนี้พอเวลารวบรวมรวบรวมไปนะครับ
เอ่อพอตามเรื่องดูรู้สึกมันมันก็จะมีอะไรเกิดขึ้นเรื่อยๆ นะครับ
เราก็จะเราก็เห็นได้ว่าจากการที่รวบรวมได้ระดับหนึ่งแล้วเนี่ยนะครับ
ถึงแม้ว่าจะรวบรวมเพิ่มอีกเนี่ยมันก็มันก็ไม่ได้ทำให้ให้อะไรได้มากขึ้นมานั้น
เพราะว่าข้อมูลต่างนี่มันก็ชัดพอสมควรอยู่แล้ว
เราก็เลยคิดว่าไอ้การที่มีคนมาร้องนะครับ
ก็ควรจะต้องไปเร่งรัดกรกตเขา ครับ

หน้าที่ที่เราทำอยู่แล้วนะครับก็เนี่ยกำลังจะทำเรื่องส่งให้กรกตเขา

อยู่แล้วทำอยู่แล้วครับแล้วกำลังจะเร่งส่งเรื่องให้เขา

ถ้าจะส่งไปก็คือจะเสนอกี่เรื่องฮะหนึ่งก็คือขอให้
หนึ่งรวบรวมเอาข้อมูลที่เราได้รับมาเนี่ยนะครับจากมีการร้อง
หรือมีข้อมูลที่เรารับส่งไปด้วยครับอันที่สองเราก็จะให้เหตุผลใน
ข้อดีข้อเสียนะครับว่ากรกตเราก็รู้ภาระหน้าที่
ของกรกตนะฮะว่าในการที่จะตรวจสอบ การเลือกตั้งทั้งหลายนะครับ
ว่าสุจริตเที่ยงธรรมไหมซึ่งตอนนี้ก็มีมีเรื่องอีกว่าเอ่อ
จะต้องตรวจสอบอีกอีกชุดหนึ่งเนี่ยนะครับ อ่า
ที่มีปัญหาอยู่ อันนี้มันก็จะต้องทำให้เสร็จ
ให้ได้สสเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์เพื่อจะได้เปิดสภาได้
ดังนั้นเนี่ยนะครับเราก็รู้ว่าภารกิจหน้าที่กรกตมี
แต่เราก็เป็นห่วงว่ามันจะช้า อืม นะฮะเมื่อจะช้าแล้วเนี่ยครับ
ผมว่ากรกตเนี่ยก็เห็นบอกว่าแค่รับเรื่องอย่างเดียว
เองเนี่ยยังไม่ไต่สวนอะไรเลยนะมันก็ยิ่งเห็นได้ว่าไอ้
ยิ่งช้าต่อไปเนี่ย มันก็จะทำให้ไอ้ปัญหาข้อขัดแย้ง
ที่เป็นอยู่ในปัจจุบันนี้มันมากเรื่อยแล้วมันก็จะไป
ไปสู่ช่วงเวลาที่ต้องไปให้สวเนี่ยไปลงคะแนนโหวตนายกรัฐมนตรีด้วย
ก็ก็เลยอยากจะให้กรกตเนี่ยรีบดำเนินการเรื่องหุ้นของคุณพิธาเนี่ย
หุ้นไอทีวีอะให้เสร็จก่อนวันโหวตนายก ควรจะถ้าถ้าได้นะ
ถ้าเป็นไปได้นะครับมันก็จะมันก็จะแก้แก้ปัญหาเพราะว่า
เราต้องยอมรับว่าไอ้การที่จะตัดสินปัญหาทั้งหลายเนี่ยนะครับ
ไม่ว่าสวจะลงคะแนน หรือกกตจะ มีชี้วินิจฉัยอย่างไร
นะสิ่งสำคัญก็คือมันต้องยุติ แล้วข้อที่ยุติได้ดีที่สุดก็คือศาล
นะครับ และส่งศาลรัฐธรรมนูญศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยเนี่ยนะครับ
โดยส่วนใหญ่ผมก็เชื่อว่าคนในประเทศยอมรับในกระบวนการตัดสิน
นะไม่ว่าจะศาลใดก็ตามพอตัดสินแล้วมันต้องยุติ
ครับมันต้องจบมิฉะนั้นแล้วนะครับถ้าหากว่ายังอยู่สภาพแบบเนี้ย
เดี๋ยวกองเชียร์มา ต่างคนต่างออกต่างคนออกมาเนี่ย
บอกจะออกมาอีกแล้วนะครับเนี่ยมันก็มันก็จะสร้างแรง
กระเพื่อมในสังคมให้เกิดความแตกแยก คือหมายถึงว่าถ้าเปิดประชุมร่วมรัฐสภา
เพื่อจะโหวตเลือกนายกที่พักร่วมแปดพักเนี่ยเขาจะเสนอชื่อคุณพิธาเนี่ย
อาจารย์เสรีบอกว่าถ้าวันนั้นยังคาราคาซังอยู่
ยังไม่รู้ว่าเรื่องหุ้นไอทีวีของคุณพิธาเนี่ยขาดหรือไม่ขาดคุณสมบัติ
ยังไม่จบโดยสารรัฐมนูลเนี่ยสวจะลำบากใจว่าเอ๊ะ
มันจะกักอย่างนี้หรอ มันก็ไม่ใช่ถึงลำบากใจหรอก
มันจะประเด็นแรกคือ เอ่อจะจะ ทำให้ประชาชนเนี่ยนะครับ
เห็นแตกต่างกันแล้วก็กองเชียร์จะออกมาเผชิญหน้ากัน
อันนี้อันที่หนึ่งอันที่สองถ้าหากว่ามันยังไม่ชัดเนี่ยนะครับ
มันจะเป็นข้อด่างพร้อย นะครับมันจะเป็นเหตุที่จะทำให้ เอ่อ
การวินิจฉัยของสวเนี่ยอาจจะมองว่าคดีนี้เนี่ยยังมีเรื่องนี้อยู่เลย
นะฮะเอ่อแล้วยังจะให้วินิจฉัยคุณสมบัติเนี่ยนะครับ อ่า อ่า
โอกาสที่สวจะไม่เอาเนี่ยมันสูง นะฮะเราก็ต้องการให้ความเป็นธรรม
อาจารย์เดี๋ยวเรื่องอ่าเรื่องเรื่อง ปัจจัยเรื่อง ตรงเนี้ย อ่า นะครับ เดี๋ยวอันที่สามนิดเดียว นะฮะ
ว่าในกระบวนการเหล่านี้ นะที่มีปัญหานอกจากคุณสมบัติแล้ว ครับ
ยังมีนโยบายที่จะไปแก้กฎหมายหนึ่งหนึ่งสองอีกนะ
อันนี้อันนี้ก็จะพูดให้ให้ครบถ้วนประเด็นนะ
ให้ลงรายละเอียดเรื่องนั้นผมผมเอาเรื่องตรงนี้ก่อนเรื่อง
เรื่องกรรมธิการที่ว่าจะเสนอไปยังกรกตว่าขอให้ให้เร่งทำให้
เสร็จก่อนวันโหวตนายกหน่อยเนี่ยอันนี้คือเสนอไปด้วยว่าทีม
กฎหมายในกรรมธิการบอกไปด้วยไหมฮะว่า มองว่าขัดหรือไม่ขัด
เรื่องหุ้นไอทีวีก็อาจจะยังไม่ได้สรุปตอนไปถึงตรงนั้นนะครับ
แต่ก็คงจะต้องมีความชัดเจน อยู่ระดับหนึ่งว่ามันต้องมีมูล นะฮะ ครับ
มีมูลในในการกระทำที่มันมีความผิดต่อรัฐธรรมนูญถ้าหากว่าไม่มีมูลเราก็ไม่ส่ง
ถูกไหมฮะแต่ถ้ามันมีมูลก็ส่งไปให้เขาวินิจ
ฉัยซะ ครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ
แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ
และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับ
แล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ